ทนสู้ขี่รถข้ามไปเขื่อนศรียัด

มีคุณป้าคนหนึ่งตกปลาอยู่กลางน้ำ

ผมเห็นผู้หญิงเป็นน่าจะป้านั่นแหละ

เห็นแค่ใส่เสื้อเหลืองสีเหลืองเขียว
แล้วก็หมวกหมวกฟางอยู่ในน้ำ

คิดว่าเดี๋ยวขับไปแล้วค่อยไปถามป้าว่า

แต่พอหันซ้ายหันขวาไม่มีป้าอยู่แล้วนะครับ

ทีนี้เนี่ยเขาก็อธิบายแบบนี้ว่า

เสื้อสีเหลืองเขียวน่ะ

ที่ไปเห็นเนี่ยจู่หายแวบไปเลย ไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลย
ตอนแรกเอ๊หรือเขายังไงเราก็ไม่ได้เอกใจ
เพราะกลางวันคนถ่ายก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะฮะ
แต่พอมีชาวเน็ตเข้าไปดูเอ๊ะ เรื่องนี้มันหลอนนะครับ
เขาอ่างบรือในแล้วกำลังจะกลับบ้าน
เขาตั้งใจจะใช้เส้นทางนี้นะลัดเลาะขับผ่านเขื่อนศรียัดไป
เพราะเห็นว่ามันมีถนนอยู่น้ำไม่สูงมากน่าจะขี่ผ่านได้
มันร่นระยะเวลาได้ต้องสิบนาทีก็เลยพยายามลุยเข้าไป
เพราะเห็นว่ากลางน้ำก็มีคนยืนอยู่มีคุณป้ายืนอยู่
รถเราต้องไปได้น้ำไม่น่าจะลึกแต่ปรากฏว่าพอถึงกลางสะพานโอ้โห
ที่คิดว่าคุณป้ายืนอยู่นั้นกลับไม่เห็นใครแม้แต่คนเดียว
รอบข้างมันมีแต่น้ำแล้วมันสูงนั่นหมายความว่า
คุณป้าถ้าเป็นคนไม่น่าจะยืนตรงนั้นได้
แสดงว่าเอ๊ไม่ใช่คนใช่ไหมล่ะเอ๊ะหรือป้ามาเตือนว่าเฮ
พ่อหนุ่มจะขับรถไปน้ำมันสูงหรือยังไงอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
หลายคนที่เห็นคลิปนี้ไปคอมเมนต์เลยว่าไม่รู้เหรอว่าที่นี่มันมีอาถรรพ์พ่อนุ่ม
คือเขามีอาถรรพ์ของสารเจ้าพ่อเขากาและทุกปีที่นี่จะมีคนจมน้ำเสียชีวิต
ในช่วงของใกล้วันขึ้นปีใหม่ ถ้าย้อนกลับไปถ้าคุณผู้ชมจำได้ปีที่แล้ว
มีเหตุการณ์เรือล่มจำได้ใช่ไหมครับมันซ้อนกับเหตุการณ์รถเก่งที่ไปจมน้ำ
อยู่สองเหตุการณ์ในปีที่แล้วแล้วมีคนเสียชีวิตหลายศพ
แล้วจุดที่พ่อหนุ่มคนนี้เลี้ยวไปกลับรถออกมาเป็นจุดเดียวกันกับที่เกิดเหตุการณ์
เมื่อต้นปีคือหนึ่งมกราคมปีที่แล้วรถเก๋งถูกกระแสน้ำพัดจมหายไป
คราวนั้นมีผู้เสียชีวิตสามศพด้วยกันรอดมาสอง
เป็นข่าวไปแล้วแล้วคนที่รอดชีวิตออกมาจากรถเก่งก็บอกว่า
เห็นอะไรรู้ไหมฮะเห็นคุณป้าคนนึงยืนยกยอปานอยู่ในเขื่อนเหมือนกัน
แล้วคิดว่าน่าจะเป็นคุณป้าคนเดียวกันกับในภาพนี้
ในข่าวตอนนั้นคุณป้าไปเตือนคนขับรถเก่งว่าหนูมันไปไม่ได้หรอกน้ำมันลึก
คือคุณป้าไปคุยกับคนขับรถเก่งด้วยแต่คนขับรถบอกว่าก็จะไป
ไม่รู้เหมือนมีอะไรจงใจให้ไปสุดท้ายถูกน้ำพัดจมน้ำหายไปแล้วมีผู้เสียชีวิต
คุณเบียร์เจ้าของคลิปพอได้อ่านคอมเมนต์ขนลุกสู้เลยเพราะว่าเกือบจะตายอยู่แล้ว
เกือบเป็นตัวตายตัวแทนอยู่แล้วนะฮะแต่เชื่อว่าชะตาไม่ถึงคาด
ก็เลยตัดสินใจไม่ดันทุรังขี่รถพาน้ำไปไม่งั้นอาจจะตายได้
แต่สิ่งที่มันติดค้างในใจคือคุณป้าที่เห็นเป็นคนหรือเป็นวิญญาณ
หรือคุณป้ามาเตือนเขาหรือต้องการจะบอกอะไรเขาทำให้เขารอดตายมาได้
อันนี้ก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับ หลอนมาก หลอนจริง ฮะ